พุทธศาสนิกชนพากันถวายเทียนพรรษาแด่พระครูสิทธิธรรมพิวัตร
ภายในวิหารหลวงพ่อทองดำที่วัดราชบูรณะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพัน
โดยพระครูศิริธรรมพิวัฒน์เผยว่าปัจจัยที่ได้จากผ้าป่าที่ญาติโยมนำมาถวาย
พร้อมเทียนพรรษาครั้งนี้จะนำไปสมทบกับปัจจัยที่จะได้รับจากการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้
ซึ่งทางวัดกำหนดทอดกฐินในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้า
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีห้าวินาที
เพื่อนำปัจจัยทั้งหมดไปสร้างแท่นโลหะวัชระอาจปิดทองสมเด็จพระนางพญาองค์ขนาดใหญ่
หน้าตัก แปด เมตร สูง สิบสอง เมตร กว้าง สี่ เมตร
รวมทั้งบูรณะอาคารสามหลังบริเวณสามเหลี่ยมวัดราชบูรณะเชิงสะพานนเรศวร
ฝั่งตะวันออกสถานที่ประดิษฐานของสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่ต่อไป